พาไปดูหน้าตาของเศรษฐีใหม่กันหน่อย
เมื่อวานแหม่ออกไปแล้วเรียบร้อย

ในห้องออกอากาศที่ผมไปรายงานเงียบสงัดเลยครับ
ทุกคนแบบเฮ้ยแล้วก็เดินออกไป
ปล่อยให้ผมยืนคนเดียวทุกคนออกไปหมดเลย

คุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีหลายคนเลยที่ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะจะหน้าตาเป็นแบบไหน
อย่างไรกันบ้างไปดูหน้าตาเขากันเลยค่ะ
คนแรกคือนางจันไดบุติมารนะคะอายุหกสิบปี
เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลเอราวัน

ถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลข
ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
กี่ใบรู้ไหมคุณทัศนัย สิบใบ กี่ใบฮะ โอ้โหเดี๋ยวใบหนึ่งมันจะหกล้านเนาะ
ใช่ค่ะ สิบใบหกสิบล้าน ค่ะนางจันไดเล่านะคะบอกว่า
ฝันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตแล้วมาเยี่ยมอ๋อ
คืนก่อนประกาศผลรางวัลเลยก็เลยคิดว่าแม่ต้องมาให้โชคแน่เลย
มาก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะแล้วลอตเตอรี่ชุดที่ซื้อเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยดีใจมากอืม
ตั้งใจว่าจะแบ่งเงินรางวัลไปใช้หนี้ที่กู้มาสร้างหอพักเนี่ย
สิบสองล้านบาทคือเอาว่าปลดหนี้ไปเลยอะค่ะ
แล้วก็จะแบ่งไปซื้อที่ดินใกล้กับตลาดในอำเภอวังสะพุงด้วย
จะได้เอาไว้สร้างลานจอดรถปรับปรุงตลาดสดในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่
แล้วก็จะนำเงินไปซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักแบ่งทำบุญ
จะพยายามใช้เงินให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ใช้เพื่องานสาธารณกุศลต่อไปค่ะ
โอ้ดีใจด้วยเหลือเกินนะ เขาเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลเอราวัณ อืม
ส่วนที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกรสินนะฮะนี่ไปดูนี่โอ้โหมาทั้งครอบครัว
สองสามีภรรยาคือนายพินโยเข็มขำอายุสี่สิบสองนางจันทรา
พระเดชอายุสี่สิบปีนะฮะก็กลายเป็นเศรษฐีใหม่
หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมสามใบคู่นี้เขาได้ไปสิบแปดล้านนะครับ
นะฮะทั้งยังถูกรางวัลเลขข้างเคียงด้วยอีกสองใบ
ก็รับเงินเพิ่มอีกสองแสนบาทนะครับสามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นใคร
เขาก็เป็นคนอาชีพขายลอตเตอรี่ขายมาเจ็ดปีแล้ว
แต่งวดนี้ตอนแรกก็แบบทุกข์ใจมันเหลือน่ะ ขายไม่ออกใช่ไหม
มันขายไม่หมดอะเหลือเป็นเป็นร้อยใบอะโอ้โห
เหลือที่แผงเขาเป็นร้อยใบค่ะหลังจากไปตรวจดูอะดูสิ
ที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันถูกไหมอ้าวลมแทบจับฮะ
ที่เหลือก็เก็บฝากธนาคารเอาไว้แต่ว่าก็จะขายหวยต่อไปนะ อืมนะฮะอืม
ไปกันที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักคู่นี้หน่อย

อยู่ในพื้นที่บ้านหนองโนตำบลสระกำแพงใหญ่
คู่นี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาทนะคะ
นางสาวสมรคำวิเศษวัยสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน
กับคู่รักคือนายยิ่งยศแก้วละอวัยสามสิบห้าปี

ญาติพี่น้องเอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ยก็มาอยู่ด้วยนะคะ
มาร่วมแสดงความยินดีกันในงานมั่น
คือสองคนนี้อยู่ในงานมั่นกำลังมั่นกันอยู่
แล้วนางสาวสมรเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตัวเธอกับนายยิ่งยศทำงานในโรงงานที่กรุงเทพ

มาทำพิธีสู่ขอผูกข้อมือวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่แหละค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะมาถึงบ้านนะคะก็แวะไปรับพ่อแม่ของนายยิ่งยศที่ชัยภูมิก่อน
แล้วก็แวะเที่ยวงานสมโพธิเจ้าพ่อพญาแล
ทีนี้หลังจากเข้าไปกราบไหว้สักการะเจ้าพ่อเนี่ย
ออกมาปุ๊บเอ้าเจอคนขายลอตเตอรี่พอดีเลย
ก็ไหนเล็งซิในแผงมีเลขอะไรบ้าง
สายตาเนี่ยไปเจอเข้ากับเลขเจ็ดเก้าเธอบอกว่าเห็นแล้วมันก็ถูกใจอะค่ะ

บอกว่าชอบก็เลยเลือกซื้อมาพร้อมกับเลขอื่นด้วยนะไม่ได้ซื้อเลขเดียว อืม
มาถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็ทำพิธีสู่ขอพิธีมั่นกันจนเสร็จเรียบร้อย
ก็พอดีอ้าวสลากินแบ่งออกแล้วนี่นานไหนลองตรวจลอตเตอรี่หน่อยซิ
โอ้โหเหมือนเป็นของขวัญวันมั่นเลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะเธอบอกว่าโอ้โชคดีมากแล้วก็ดีใจมากเลยนะ
ตั้งใจว่าจะตั้งหลักปรักฐานใช้ชีวิตคู่อยู่ที่บ้านเกิดเลยล่ะ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้มาก็จะเอาไปแบ่งใช้หนี้สิน
ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เพื่ออนาคตเพราะว่าก็ตั้งใจว่าแต่งงานแล้วก็จะมีลูกเร็วนี้
ยังไม่แต่งนะแล้วจะไม่กลับมาทำงานกรุงเทพแล้ว
ตั้งลงหลักปักฐานที่บ้านอยู่นั่นเลยได้

ไม่ต่างจากอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเขาอยู่ปราจีนบุรี
นางสาวสุพรรคพันนาอายุยี่สิบหกกับนายพิรมอ่อนก้อมอายุยี่สิบ
ไปลงบันทึกประจำวันนะฮะเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาและถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบได้เงินไปสิบสองล้านหน่อๆนะครับ
นางสาวสุพรรคก็บอกว่าเป็นพนักงานบริษัทหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่อำเภอศรีมหาโพธิ
และเมื่อสิบห้ามกราคมไปซื้อสลากที่ตลาดบ้านโป่งไผ่
โดยไปเลือกซื้อเลขท้ายที่ตรงกันกับเลขรถของนายกรัฐมนตรี
เขาลงพื้นที่ใช่ค่ะไปเยี่ยมคนใต้จากพายุปลาบึกนะฮะ
พร้อมบอกด้วยว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากนะ
ที่ได้รางวัลนี้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกในท้องให้โชคด้วยมั้ง
แล้วก็หลังจากสิ้นเดือนนี้ไปเนี่ยจะกลับบ้านเกิดเลยนะฮะ
ในจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมกับสามีแล้วนำเงินที่ได้เนี่ย
ทำธุรกิจส่วนตัวคือไม่ทำงานในกรุงเทพเหมือนกัน
กลับบ้านเกิดมีเงินแล้วกลับดีกว่า
ก็ดีใจนะได้กลับไปอยู่บ้านเนอะหลายคนจริงแล้วเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องทำงานประกอบอาชีพนะคะ ใช่ครับ
ไปลงใต้กันเลยค่ะที่อำเภอฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
นางชนลดาลายเมอร์อายุสามสิบแปดปีนะคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นเงินรางวัลหกล้านบาท
ก็เอาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
เปิดเผยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มยิ้มกว้างเลยนะบอกว่า
สลากใบนี้มาจากชุมพรค่ะ
คือเป็นช่วงที่เขาเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดพอดี
ก็เลยตัดสินใจซื้อเลขท้ายตรงกับเลขทะเบียนรถยนต์ของตัวเอง

ก็คือเล่นเลขทะเบียนรถยนต์ตัวเองอยู่แล้วเป็นประจำ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่อุ้ยดีใจมากเลย
แต่ก็บอกว่าจะใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้จะแบ่งไปซ่อมบ้านให้แม่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ

นางจัดสิงหวงซึ่งเป็นสาวธอมรุ่นใหญ่อายุห้าสิบหกปีแล้ว
เป็นชาวบ้านตะบนขวดมะพร้าวอำเภอเมือง
โอ้โหชีวิตนั้นพลิกในพริบตากลายเป็นเศรษฐีเลย
ก็ได้มาหกล้านจากรางวัลที่หนึ่ง

คือก็รับจ้างเนี่ยดูสิต้องแบกถังแก๊สอะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเคยตรากตรำทำงานรับจ้างทั้งชีวิตเลย
แต่ตอนนี้มันมีแสงสว่างมาช่วยแล้ว
ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นในพริบตา

เพราะว่าครอบครัวไม่ยอมรับที่เธอเป็นธอม

ทำงานรับจ้างหาเงินเลี้ยงตัวเองมาตลอด

ไปพบกับนางสำรวยหนูขาว

ก็อยู่กันเป็นครอบครัวนะฮะอยู่ด้วยกันนะครับ
แล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วก็เพิ่งเช่าที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
จู่รถจักรยานยนต์ของในจ้างที่เกิดมันมีไฟกระพริบขึ้นมา
ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีการเสียบกุญแจ กระพริบเอง อยู่มันกระพริบเอง อ๋อ

เธอก็สงสัยก็เลยเอ๊ะทะเบียนอะไรดูหน่อยซิ
เอาก็ไปซื้อหวยเจ็ดเก้ามาเพราะว่าคือมีเงินไม่มาก
ก็ซื้อมาแค่ใบเดียวสุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชม
หลังจากนี้ก็จะมีการวางแผนซื้อบ้านซื้อรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เพื่อตะเวนรับซื้อของเก่าแล้วก็จะทำงานคู่กันไป
เรื่องของการจ้างงัดมะพร้าวตามเดิมก็คืออยู่กับแฟนเหมือนกัน

ปิดท้ายกันที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนายสวัย
ขออภัยนายสวัยลำเภานะคะอายุหกสิบเอ็ดปี
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เล่าบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพขับสามล้อเครื่องรับจ้างเป็นลูกจ้าง
อยู่ที่ร้านโต๊ะจีนปเทพโภชนาค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายเอามาขายนะบอกว่า
เนี่ยเหลือสองใบแล้วช่วยซื้อหน่อยได้ไหม
เขาก็จริงไม่ได้อยากซื้อเลยนะแต่ก็ช่วยก็ได้ก็จำใจซื้อไว้ค่ะ
จนกระทั่งมารู้ว่าอ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะได้มาตั้งหกล้านบาท
ตั้งใจว่าเงินเนี่ยจะแบ่งให้กับลูกชายเพียงคนเดียวเอาไว้เป็นทุนประกอบอาชีพ
แล้วก็จะแบ่งบางส่วนไปทำบุญให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว
และเก็บไว้เป็นทุนสำรองเลี้ยงชีพต่อไปด้วยนะคะ
ดีใจแล้วก็ยินดีกับเศรษฐีทุกคนละกันนะ

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเมื่อสักครู่บอกว่า
ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนด้วยส่วนเรายังเป็นคนเดิม

หน้าเจอกันขอให้คุณโชคดี
ชัดเจนมากทำงานกันต่อไป